คุณผู้ชมค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัย
น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีตามคำเรียกร้องนะคะ
ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะ
ช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน
แต่ที่ล่าช้าติดเรื่องของกฎระเบียบทางราชการ
ข้อกฎหมายต่างก็ล่าช้าบ้างนะคะเดี๋ยวจะดูให้
แต่อีกหนึ่งเรื่องวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปก็ถามหา
นายกบอกว่าเนี่ยเห็นไหมวันหลังอย่าไปเลือกนะ

ติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณทัศนัยโค้ทองนะคะ
รายงานสดมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังคงอยู่ที่หมู่บ้านหนองกินเพลแห่งนี้ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ท่านนายกพร้อมคณะลงพื้นที่มา
ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีฝนตกลงมาซ้ำในพื้นที่
ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะส่งผลให้น้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นอีกหรือไม่ครับ
และข้างหลังผมนี้ก็เป็นบรรยากาศของชาวบ้านที่เป็นผู้ประสบภัย
บางส่วนนะครับยังคงอยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้เนื่องจากว่า
ในพื้นที่บ้านยังคงถูกน้ำท่วมอยู่ครับส่วนการลงพื้นที่ของท่านนายก
ในวันนี้ก็มีเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นครับเนื่องจากว่าเรือของท่านนายก
และเรือของผมเองนั้นไปชนเข้ากับสันดอนดินใต้น้ำจนเกือบจะล่มอยู่กลางน้ำครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
และรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
วันนี้มีการเดินทางมาที่หมู่บ้านหนองกินเพลนตำบลหนองกินเพลนอำเภอวรินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ครับเพื่อมาเยี่ยมเยี่ยนแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นี้ทั้งหมดสี่หมู่บ้าน
ซึ่งตอนนี้ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่และประชาชนบางส่วนยังคงเดือดร้อนและอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับสั่ง
ถึงความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยครับและให้รัฐบาลนั้นช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
โดยยืนยันว่าตอนนี้รัฐบาลมีงบประมาณปกติอย่างเพียงพอในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนนะครับ
และก็จะช่วยเหลืออย่างทั่วถึงแต่ว่าที่ล่าช้าเพราะว่าต้องดำเนินการแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ป้องกันไม่ให้ตัวท่านนายกเองนั้นถูกฟ้องร้องและมีคดีความในภายหลัง
ทันทีที่พร้อมจะจ่ายเงินให้กับประชาชนรวมทั้งเดินหน้าตามแผนฟื้นฟูอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็มีการเตรียมหามรือกับคอรมอถึงมาตรการเสริมในการช่วยเหลือประชาชนระยะยาวต่อไปด้วยครับ
จากนี้บางช่วงบางตอนที่ท่านนายกเข้ามาพูดคุยกับประชาชนที่นี่ครับ
ซึ่งเป็นสอสอในพื้นที่แต่กลับไม่ลงพื้นที่ร่วมกันในวันนี้
ไปฟังเสียงของท่านนายกในช่วงนี้กันหน่อยครับ
มาสสเพื่อไทยมาเปล่าไปไหนหมดอะ เรียกเขามา
ไม่ใช่เหรอ เออแล้วไปไหนหมดจะคอยคอยมาเรียกขา
ผม เออไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อะไรก็ตาม
มันเป็นความเดือดร้อนประชาชนทุกพรรคการเมืองต้องมาช่วยกันต้องมาช่วยกันเพราะรัฐบาลนี่เป็นผู้ที่รวบรวมมาตรการต่างทั้งหมดผมจะได้ฟังทุกคนนะไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจไม่ได้ถูกใจแต่ตัวเองไม่เคยมาพ่วงที่โลกทำ นอกจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะแล้วก็สื่อมวลชนรวมทั้งทหารกู้
ภัยรวมทั้งทีมแพทย์ด้วยครับมีการ

ห่างไกลและอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล
น้ำท่วมสูงมากและมีความ

เข้าไปให้กำลังใจพร้อมทั้งไปมอบสิ่งของช่วยเหลือในเบื้องต้นให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัย
แล้วมีการพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อให้ลองคิดหาวิธีในการทำนามรูปแบบใหม่
เพื่อลดความเสียหายจากน้ำท่วมโดยอาจจะใช้พื้นที่บางส่วนที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้
เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแรงต่อไปนะครับและระหว่างทางที่เรือของคณะ
ทางด้านของท่านนายกรวมทั้งสื่อมวลชนนั้นเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในขณะนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มและฝนนั้นกำลังจะตกลงมาอย่างหนักครับ
ทำให้เรือทุกลำนั้นต้องรีบทำความเร็วเพื่อกลับเข้าฝั่งทำให้เรือของท่านนายกและเรือของคณะ
รวมทั้งเรือของผมเองที่มีช่างภาพและผู้สื่อข่าวบางส่วนที่ขับตามกันมาครับ
ชนเข้ากับสันดอนดินใต้น้ำอย่างจังทำให้เรือกระแทกครับ
แล้วก็ไปต่อไม่ได้แต่สุดท้ายนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะดึกแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนยังคงตกลงมาแบบนี้อยู่นะครับ
ส่วนประชาชนเองก็ยังคงใช้ชีวิตกันอยู่ที่บริเวณศูนย์พักพิงครับ
มีการจัดการเรื่องของสิ่งของที่เอามาแจกให้กับประชาชน
เพื่อให้แจกจ่ายอย่างทั่วถึงลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่นะครับ

อุบลรัชธานีเนี่ยมีสอสอประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ประชาธิปัตย์นี้เขาพักร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว

ก็ไปกับคณะของนายก
แต่ทีนี้พักเพื่อไทยที่นายกถามถึงเนี่ยนะครับ

อันนี้เป็นคำพูดของคุณสมคิดนะบอกว่าขอเรียนว่าผมไม่ทราบว่าจะมีเทวดาไปอุบล
คุณสมคิตบอกว่าอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเขาทำงานในพื้นที่มาตลอด
ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านมาตลอดนะ ลงมาตั้งแต่ก่อนที่จะน้ำมา
ก็เลยขอชี้แจงยืนยันว่ายืนยันว่าไม่ได้มาไม่ได้ไปช่วยนายก
ไม่ได้ไปช่วยน้ำท่วมแต่ไปช่วยมาตลอดอยู่แล้ว